เป็นคลิปที่ถูกนำมาแชร์บนโลกโซเชียล
เมื่อช่วงประมาณต้นสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมีอุบัติเหตุใหญ่เกิดขึ้นนะคะ
เป็นเหตุรถทัวร์ตกเหวเขาพลึงในจังหวัดอุตรดิษฐ์
แต่ว่าคราวนี้มีผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นเป็นพยาน
เขาเอาคลิปจากกล้องหน้ารถนี่แหละค่ะมาบอกว่า
ก่อนเหตุการณ์ภาพมันเป็นแบบนี้ทำให้ชาวเน็ตเนี่ย
ก็แชร์กันออกไปเยอะนะคะ บอกว่าเสี้ยววินาทีที่รถทัวร์
ก่อนตกเหว โอ้ อืมนี่ไง เป็นภาพจากกล้องหน้ารถ
กำลังมาเรื่อยนะคะ คือนี่กำลังจะถึงโค้งละ
ใช่ คืออุบัติเหตุครั้งนี้เนี่ยใหญ่นะคะ
มีผู้เสียชีวิต สิบแปด คน บาดเจ็บ ยี่สิบ คน
ก็ฝุ่นตลบประมาณนี้แหละค่ะ เป็นเหตุการณ์กล้องหน้ารถของคุณสมเกียรติ
แจ้งกิตินะคะพยานผู้เห็นเหตุการณ์ก็บันทึกภาพเอาไว้ได้
แล้วก็เมื่อวานนำมาเผยแพร่เขียนว่าเสี้ยววินาทีเอง
ก่อนรถจะตกเหวเขาพลึงกล้องหน้ารถผมจับเอาไว้ได้
ขอให้ใช้ความระมัดระวังกันเยอะๆนะครับ ด้านพันตำรวจตรีรัชตะสร้อยแก้วค่ะ
สารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูทรเมืองอุตรดิษฐ์ก็เปิดเผยกับทีมข่าว
จากการสันนิษฐานเบื้องต้นคาดว่าคนขับน่าจะขับมาเร็ว
แล้วก็พยานให้การว่าเห็นรถทัวร์เร่งความเร็วก่อนที่จะเปลี่ยนเลน
เพื่อแซงรถคันอื่นตอนกำลังจะลงเนินพอดี เมื่อวิ่งมาถึงทางโค้งด้วยความเร็วแล้วเบรก
จึงทำให้รถเสียหลัก แต่ตอนนี้ยังไม่สรุปสาเหตุนะคะ
แล้วก็กำลังรอผลวิเคราะห์ในเชิงลึกจากกรมการขนส่งทางบกอีกทีนึงค่ะ
อุบัติเหตุครั้งนี้นะคะเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมา
บริเวณถนนทางหลวงหมายเลข สิบเอ็ด รอยต่อจังหวัดแพร่อุตรดิตถ์
กิโลเมตรที่ สามร้อยห้าสิบ ทำให้มีผู้เสียชีวิต สิบแปด คน บาดเจ็บ ยี่สิบ คน
ซึ่งจากรายงานการตรวจสภาพรถเนี่ยพบว่าสภาพยางอยู่ในสภาพปกตินะคะ
ส่วนเบรกก็ปกติไม่พบความเสียหายใดก่อนเกิดอุบัติเหตุนะคะ
ก็จะสังเกตว่ามีความเร็วขับมาเลยเนี่ย
แล้วก็มีการเสียหลักถลายชนกำแพงปูนกั้นขอบทางด้วย
ควันพวยพุ่งเยอะนะคะเป็นเหตุการณ์สลดหนึ่งเหตุการณ์ค่ะ
ต้องระมัดระวังกันด้วยนี่ระวงกลมสีแดงให้โอ้โห
คือก็เห็นนะคะว่ามาค่อนข้างเร็วแล้วลักษณะเหมือนหลุดโค้งอะนะคะ ใช่ค่ะ